รายงานว่าพนักงานรายหนึ่งพบจดหมายที่ปรากฏข้อความลงท้ายว่า
พร้อมกับผงแป้งสีขาวอยู่ภายในซองจดหมายเช่นกัน
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องสั่งอพยพคนในอาคารอย่างเร่งด่วน
ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลทันที
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทั้งสามคนปลอดภัยดีและไม่พบอาการผิดปกติ
มีรายงานว่าทางการสหรัฐกำลังเร่งสอบสวนเพื่อหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังจดหมายข่มขู่ดังกล่าว ซึ่งล่าสุดยังไม่ออกมาเปิดเผยว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือไม่ แต่สำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักก็ออกมาวิเคราะห์ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเกิดจากแนวคิดของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศห้ามชาวมุสลิมเข้าประเทศ ซึ่ง
อาจจะไปกระตุ้นคนที่เกลียดชังชาวมุสลิมให้ออกมาก่อเหตุความไม่สงบ

นั้นได้ทำให้ประชาชนหลายพันคนตามเมืองต่าง
ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อประท้วงและต่อต้าน

ออกจากการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ

ประชาชนหลายร้อยคนได้ออกมาชุมนุม

และกังวลว่าแนวคิดดังกล่าวจะเพิ่มความขัดแย้งในสังคม
ทั้งนี้สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี และหนังสือพิมพ์
ได้เผยผลสำรวจแนวคิดของชาวสหรัฐที่
เผยให้เห็นว่าประชาชนกว่าร้อยละห้าสิบเจ็ดของกลุ่มตัวอย่าง
ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดห้ามชาวมุสลิมเข้าประเทศ
ขณะที่ร้อยละยี่สิบห้าของกลุ่มตัวอย่าง